ที่นครศรีธรรมราชนี่ก็ตามหาตัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะครับเพื่อไปดูความคืบหน้าเพิ่มเติม
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ผู้ชายคนนึงต้องมาเสียชีวิต
เพราะถูกหลานชายแท้ที่ติดยาเสพติดทั้งฟันทั้งแทง
เนื่องจากโมโหว่าเอ๊ะใครเอากล้องวงจรปิดมาติดแถวระแวกบ้าน
จะมาจับพฤติกรรมผมเหรอว่าผมมั่วสุมเสพยา
ก็ไปหาว่าอาเนี่ยฮะก็คือผู้ตายเนี่ย แทงอาฟันอาจนตายเลย ค่ะ
แล้วผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนดีมากนะฮะ เขาทำมาหากินดูแลลูกดูแลเมียนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังเรื่องราวนะฮะแล้วท่านจะรู้ว่าโอ้โหพิษภัยของยาเสพติดเนี่ย
ทำให้ต้องเสียคนดีเสียหัวหน้าครอบครัวไปคนหนึ่งนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ที่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชญาติญาติจัดเตรียมพื้นที่
เพื่อรอตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายสุชาติพรมเดชาวัยสี่สิบสามปีนะครับ
หลังจากครอบครัวไปรับศพออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
นายสุชาตินี่ถูกหลานชายทำร้ายจนเสียชีวิตนะ
ครับ ทั้งฟันทั้งแทงนะฮะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้ว
ครับ นายกฤษดาคำนวณจิตหรือว่าในสองอายุสามสิบสามปีนี่เป็นคนก่อเหตุ
นะครับเป็นหลานชายแท้นะครับ แล้วก็หลบหนีไปแล้วหลังจาก
ก่อเหตุเมื่อวานนี้ทางครอบครัวบอกรับไม่ได้ทำใจไม่ได้ที่
หลานชายแท้เนี่ยมาทำกับ ญาติกันขนาดนี้นะครับ ภรรยาของนาย
สุชาติ ชื่อว่านางนงนุษย์นานครอายุสี่สิบสองปีนะครับบอกว่าเมื่อ
วานนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนายสุชาติสามี กำลังนั่งกินข้าวอยู่
ตรงโต๊ะม้าหินหน้าบ้าน นี่ฮะเธอเล่าไปร้องไห้ไปฮะ เหตุการณ์ ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เธอบอกโอ้โห สามีนั่งกินข้าวอยู่ตรงโต๊ะไม้
หินหน้าบ้าน เสร็จแล้วก็ลุกไปให้อาหารไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ข้าง
บ้าน หลังจากนั้น ในสองหรือว่านายกิจสดาผู้ต้องหาเนี่ยนะที่
เป็นหลานของสามีเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน อยู่ดีๆเดินตรงปรีเข้า
มาหาเลยแต่ว่าในมือเนี่ยถือมีดพระมาด้วยนะฮะ มาถึงเนี่ย มา
ถามว่า นายสุชาติสามีเธอใช่ไหม ที่ไปฟ้องพ่อ ตัวสามีเธอก็

จากนั้นในสองไม่พูดอะไรอีกฮะฟันทันทีฮะสามีเธอก็ยกยกมือขึ้น
ขวางเอาไว้นะครับเอามารับมีดก็เลยถูกมีดพระฟัน
เข้าที่ข้อมือด้านซ้าย แต่ว่านายกิจสดาผู้ต้องหาไม่หยุดนะ
หยิบมีดเดื่อยไก่ที่พกเหน็บเอวมาอีก เอาออกมาจ้วงแทงนายสุชาติ ค่ะ
ไม่ยั้งนายสุชาติก็พยายามร้องขอชีวิตตอนนั้นภรรยาบอกได้ยินเลยนะ
พอแล้วหายใจไม่ออกแล้ว ตัวภรรยาเห็นเหตุการณ์เขาพยายามวิ่งเข้าไปช่วย
พอฟันแทงเขาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์
หลบหนีไปภรรยาก็เลยรีบพาสามีขึ้นรถจักรยานยนต์
เพื่อไปโรงพยาบาล แล้วระหว่างทางนะคุณเข็มมาสอน
ท่านผู้ชม นายสุชาติเนี่ยตอนที่เจ็บหนัก
แล้วภรรยาพาขึ้นจักรยานยนต์ไปโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับรู้ตัว
ระหว่างทางเนี่ยบอกกับภรรยาเลยนะ
บอกพี่ฝากดูแลลูกสองคนด้วยนะ
พี่ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกแล้ว
นี่ฮะ ไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตครับ ค่ะ
เพราะว่าถูกแทงถูกฟันเข้าหลายแผลเหลือเกินเข้าจุดสำคัญทั้งนั้น
เสียเลือดมากนะฮะ ภรรยาบอกว่า
ตัวของคนก่อเหตุก็คือในสองเนี่ย เขาอยู่กับ
ภรรยานะแล้วก็ลูกน้องอีกคน

เป็นลูกนะลูกน้อยที่เพิ่งเกิดมา
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน

เป็นคนจ่ายค่าเช่าบ้านให้ด้วยซ้ำ

เขาดูแลกับข้าวกับปลา
ให้มากินที่บ้านนี้ดูแลทุกมื้อ
รักกันอย่างดีครอบครัวเดียวกัน
ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันออกค่าเช่าบ้านให้ด้วย
ก่อนหน้านี้ในสองก็เป็นเด็กดีนะ

แต่พักหลังไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นี่คือในสองนะฮะคนก่อเหตุตอนนี้หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พักหลังเนี่ยยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนี่คนละคนเลยครับเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยครับ
เปลี่ยนเป็นคนละคน น้องน้องนี่ใครไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดดูไว้นะฮะ

ตาเนี่ยเวลามองคนในบ้านเนี่ยมองแบบตาขวางเลย
ส่วนปมอะไรที่ก่อเหตุขนาดนี้นะครับ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าหลานชายเนี่ย

ตัวเธอกับสามีเนี่ย
คิดว่าไปติดกล้องวงจรปิดที่บ้านหลานชาย
หาว่าไปติดกล้องวงจรปิดเพื่อแอบส่องพฤติกรรม
เวลาที่พาเพื่อนมามั่วสุมยาเสพติด
ซึ่งนางนงนุษย์บอกว่าถ้าจะติดจริงเนี่ย

ซึ่งเธอบอกว่าถ้าเธอจะติดเธอติดบ้านเธอเองไม่ดีกว่าเหรอ

บ้านของคนก่อเหตุก็คือนายกิจสดาหรือว่าในสองนะครับ
ระยางอะแล้วหลอน
หอนแล้วคิดไปเองว่านั่นคือกล้องวงจรปิด
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับ

ทางฝั่งของภรรยาผู้ตายบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพ่อคนก่อเหตุเลย
ทั้งที่เขาเป็นพี่น้องกันกับคนตาย
ก็หนีหายไปเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ไปพร้อมกับลูกนี่แหละ
ที่เห็นว่าในสองใส่เสื้อคล้ายเป็นข้าราชการจริงแล้ว

ใช่ค่ะพ่อเขาเคยทำงานอบตชุดเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวคนสงสัยว่าเขาเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรหรือเปล่า

แต่ในสองเนี่ยหนีหายไปแล้วตอนก่อเหตุเนี่ยหนีไปตอนนั้นเลย

ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง
ขนาดงานของน้องเขาเอง เขายังไม่มาเลย
เขาจะพูดคำว่าขอโทษให้เราได้ยินเลยนะ
เขาคิดไปเองว่าพี่ไปตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ย

พี่พี่หาเช้ากินค่ำ
ยิ่งเสาหลักของพี่ไม่มี

ลูกพี่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่มีพ่อ

เห็นสายไฟระยงระยางแถวบ้านแล้วหลอนหรือ

เขามีลูกกันสองคนนะครับต้องกำพร้าพ่อ
ลูกชายคนโตอายุสิบแปดปีนะครับ

บอกว่าเมื่อวานนี้เห็นเหตุการณ์แล้วสงสารพ่อจับใจ
ก่อนที่พ่อจะสิ้นใจพ่อพูดสั่งเสียกับลูกชายคนโตนะครับ
น้องชื่อปอนะฮะชื่อเล่นเนี่ยนี่ฮะ
ปอเนี่ยบอกว่าพ่อบอกเลยว่าปออย่าเกเรนะลูกตั้งใจเรียน
ช่วยแม่ทำมาหากินอยู่กับแม่รักน้องรักแม่ให้มากนะลูก
พ่อฝากด้วย แล้วพ่อก็สิ้นใจ
ลูกชายคนโตยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีปัญหาอะไรกับในสองนะครับ
มีแต่อีกฝ่ายนั่นแหละชอบมาอารวาส
ก่อนหน้านี้เคยบุกมาใช้มีดพระฟันโต๊ะหินหน้าบ้านเขามาแล้ว
ฟันประตูบ้านเขาด้วย เพื่อข่มขู่ให้ที่บ้านเนี่ยหวาดกลัว
แล้วที่บ้านเนี่ยต้องไปแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ยังหารือกันอยู่เลยว่า ถ้าเกิดมีเงินนะ
ทำงานกันเก็บเงินอีกสักหมื่นสองหมื่นเนี่ย
ย้ายไหมไปหาเช่าบ้านอยู่ที่อื่นกันไหม
จะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้ใกล้ค่ะเนี่ยพอหลอนทีนึงเห็นไหม
ฟันจนบิ่นจนหักได้อะ ประตูที่บ้านนี่โอ้โหฟันจนเละ
เมื่อวานนี้มาฟันเขาตายเลย
ติดยาแล้วก็มาประสาทหลอน
เวลาเพื่อนผมมาส่งจากโรงเรียนใช่ไหม
เขาจะถือดาบถืออะไรมาขู่มาฟันบ้าง
แล้วก็ผมก็บอกพ่อแล้วก็พ่อก็มาบอกพ่อของคนนี้คือ
เป็นเป็นพี่ของพ่อผม ว่าอย่าให้มายุ่ง
ไม่เป็นหลานกันไม่อยากแจ้งครับไม่อยากแจ้งตำรวจ
คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของนายสุชาติ

บอกว่าญาติทุกคนเนี่ยเบื่อหน่ายกับนิสัยของนายสองมาก
ในสองนี่ก็คือเป็นหลานของบ้านนะ
อย่างนางพรทิพย์เนี่ยบอกว่าเคยถูกในสองหลานชายเนี่ย
ถึงขั้นถอดกางเกงแล้วโชว์อวัยวะเพศใส่แล้วนะ

ส่วนพ่อในสองชื่อว่านายกมล
เป็นน้องชายของเธอแล้วก็เป็นพี่ชายของนายสุชาติผู้ตาย
ก็ไม่เคยห้ามปรามหรือว่าพาลูกไปบำบัดอะ
คือญาติพี่น้องบอกพาลูกไปบำบัดเถอะนายกมลนี่ไม่เคยฟัง
คำร้องขอของญาติญาติ เมื่อวานนี้หลังนายสุชาติก่อเหตุฆ่าอ่า
นายสุชาติถูกนายสองฆ่านะครับ
นายกมลเนี่ย ที่เป็นพี่ชายแท้
ไม่ไปดูอาการอะไรเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับเจ้าหน้าที่ด้วย
อาเองนี่มันถอดกางเกง พูดแบบสิ่งที่ไม่ดี มาเอากันอะไรปะนี้ถอดผ้าวิ่งอะไร
ที่บ้านเขาก็ยุ่งกันอยู่ไหนจะเรื่องการจัดการศพของนายสุชาติ การไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ที่บ้านเนี่ย บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนไหนไม่รู้ภรรยาของนายสุชาติแอบกลับมาที่บ้านเช่า
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของผู้ตายเนี่ย
แล้วก็มาเอาข้าวเอาของไปหมดเลย

สงสัยจะเอาไปให้นายสองผู้ต้องหา

นายกิจสดาคำนวณจิตหรือว่าในสองวัยสามสิบสามปี

ไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

กำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ

เรามีบ้านอยู่ใกล้ใกล้
กับคนที่ติดยาเสพติด แล้วมีอาการหลอนก่อเหตุตลอด
เราต้องมาคิดว่าเออเราย้ายบ้านกันไหมลูกเราเก็บเงินเก็บทอง
ไปหาบ้านอยู่ที่ใหม่กันไหมลูก

แล้วคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวแท้
ของคนที่มีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ย

พาไปบำบัดพาไปรักษาพาไปเลิกไง